เจ้าหน้าที่ตำรวจต้องไปปิดล้อมปั๊มน้ำมันแห่งนี้
เพราะว่ามีผู้ชายคนหนึ่งคลุ้มคลั่งคุณ
เขาบอกอย่างเดียวบอกว่าอยากจะติดคุกอยากจะติดคุกนะฮะ

เจ้าหน้าที่ต้องใช้ความระมัดระวังในปฏิบัติการ
คุณผู้ชมไปติดตามคลิปกันก่อนเลยนะครับ
แน่นอนเพราะว่า เอาแต่ว่าผมทำอะไรผมทำอะไรเขา ผมทำอะไรเขาครับผมตีเขาหรือเปล่าแต่ผมบอกไปเขาไม่จะตีผม มันจะกลายเป็นทะเลาะวิวาทเข้าใจไหมแล้ว อ่างั้นถ้าเราจะว่าใครตีใครผิดใครถูกก็เราก็ต้องไปแจ้งความ อ่าได้ก็เดี๋ยวก็แจ้งไปแจ้ง กันมา เข้าไปเข้าไป เข้าไปเข้าไป เข้ามาแจ้งเลย อ้าวแล้วผมแจ้งผมแจ้งเขาตีผม แจ้งเลยพี่แจ้งเลยแจ้งเลย แจ้งเลย นี่แหละครับคนที่ไปใช้บริการที่ปั๊มก็ตกอกตกใจนะฮะ
แล้วก็เจ้าหน้าที่ตำรวจก็พาผู้ชายคนนี้
เพื่อจะมาสงบสติอารมณ์ที่สอนอทุ่งครุ
เขาก็ยังคงโวยวายอารวาสอยู่หน้าสอนออยู่นี่แหละครับ
ล้อต่อเถียงกับตำรวจอย่างที่เห็นครับ
ก่อนหน้านั้นคือในช่วงดึกตำรวจสนทุ่งครุได้รับแจ้ง
ว่ามีชายคลุ้มคลั่งอารวาสอยู่ภายในปั๊มแก๊สซัสโก้

พอตำรวจไปถึงนะครับก็พบชายคนนี้แหละฮะ
อายุน่าจะประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ปี

ตะโกนด่าทอผู้คนที่อยู่ภายในปั๊มเสียงดังลั่นเลยล่ะครับ
ตำรวจก็กระจายกำลังในการปิดล้อมเอาไว้
แล้วก็ต้องเกลี้ยกล่อมอยู่ประมาณสักยี่สิบนาทีนะครับ

แล้วก็ตำรวจคุมตัวนั่งรถออกจากปั๊ม
เพื่อมาสงบสติอารมณ์ที่สนทุ่งครุ

แล้วก็ควบคุมตัวมาที่สอนอนะครับ
สอบถามพนักงานของปั๊มแก๊สที่เกิดเหตุนะครับ
ก็คือนายอิสราทองยงอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี
บอกว่าระหว่างที่เขากำลังเติมแก๊สให้กับรถแท็กซี่คันหนึ่ง
ปรากฏว่าชายคนนี้แหละครับเดินปรีเข้ามาหา
พร้อมทั้งตะโกนบอกว่าอยากติดคุก
แล้วก็ขู่ขอเงินสดภายในเคาน์เตอร์เก็บเงินนะครับ
ตัวพนักงานปั๊มก็บอกว่าไม่ให้ให้ไม่ได้

ขู่อีกแบบหนึ่งก็คือหยิบไฟแชคขึ้นมา
ขู่ว่าเดี๋ยวจะจุดไฟนะจะเผาเลย

ทีนี้พนักงานก็ต้องบอกพนักงานขับรถส่งอาหารที่อยู่ใกล้
พี่ช่วยแจ้งตำรวจให้ที
ชายคนนี้นะฮะก็เลยเข้ามาล็อกคอ
ตอนนั้นพนักงานปั๊มบอกกลัวมาก
แต่ก็ไม่รู้จะทำยังไงก็ได้แต่นิ่งไว้
เพราะว่าผู้ชายคุ้มคลั่งเข้ามาล็อกคอไว้แล้ว
และเขาก็ทำงานอยู่แค่คนเดียวภายในปั๊มแก๊สแห่งนี้นะครับ
ทีนี้ถูกล็อกคอไปด้วยเหมือนถูกจับเป็นตัวประกันเลยนะคุณนะ
เขาก็พยายามที่จะพูดกับชายคุ้มคลั่ง
หวานล้อมทุกสิ่งทุกอย่างบอกว่าใจเย็นปล่อยตัวเขาเถอะปล่อยตัวเขาเถอะ
แล้วก็อย่าระเบิดปั๊มเลยนะครับ
เงินใช่ไหมอยากได้ใช่ไหมเดี๋ยวจัดการให้นะฮะ
ทีนี้ครับผู้ชายคนนั้นเขาก็เริ่มสงบลง
จากนายสุภกรสิริบุตรนะครับซึ่งเป็นพนักงานส่งอาหารของไลน์แมน
จนเกิดการทะเลาะกันเสียงดัง
และจังหวะนั้นนะฮะก็ตำรวจเดินทางมาถึงที่ปั๊มแก๊สแห่งนี้พอดี
ก็ต้องควบคุมสถานการณ์เอาไว้พูดเกลี้ยกล่อมอยู่ ยี่สิบ นาที
ถึงสามารถนำตัวผู้ชายคุ้มคลั่งไปที่สนทุ่งครุได้
แต่ทีนี้พอไปสอนอเขาก็โวยวายอารวาสนะครับ
ทั้งสองคนคือพนักงานปั๊มแก๊สแล้วก็ทั้งพนักงานส่งอาหารของไลน์แมน
เขาเล่าให้ฟังบอกว่าโหตกใจมากเลย
ยังดีที่ผู้ชายคนนี้ไม่มีอาวุธอื่นใดนอกจากไฟแชค
มีดปืนอะไรไม่มีก็ยังไม่น่ากลัวเท่า
แต่ไฟแชคเนี่ยก็กลัวเดี๋ยวจุดขึ้นมาปั๊มแก๊สระเบิดนะฮะ ใช่ค่ะ
ตำรวจก็ควบคุมตัวไว้แล้วก็สอบประคำ
เพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไปนะครับ อืม